มาดูข่าวนี้กันคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับ
พวกเราชาวรถทัวร์นะคุณนัทพงศ์คือ
เป็นเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่า
ทำให้คนขับรถทัวร์ที่ติดตามข่าวดราม่าเลี้ยวรถกลับแทบไม่ทันเลยทีเดียว
คือมันมาจากดราม่าของผู้ชายคนนึงนะคะซึ่งเขามาร้องบอกว่าเขาถูกผู้หญิงหลอก
คุณผู้ชมค่ะคือหลอกให้แต่งงานเนื่องจากว่าบอกว่าตนเองนั้นตั้งท้อง
แต่พอแต่งงานไปได้สักแค่สามวันเท่านั้นเองนะคะก็บอกเลิกนะคะ
นี่แหละค่ะเขาก็เอาหลักฐานเป็นภาพถ่ายงานแต่งงานที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมมา
บอกว่าถูกภรรยาเนี่ยบอกเลิกดื้อสามวันหลังจากแต่งงาน
คุณนิวนั่นเองนะคุณนิวก็คือฝ่ายชายฝ่ายหญิงก็คือนางสาวมิ้น
นะคะก็คบกันมาทางโซเชียลคบหากันมาหกเดือน
แล้วก็ช่วยเหลือเรื่องเงินกันบ้างตัดสินใจแต่งงานเพราะแฟนบอกว่าท้อง
แล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลก็พบว่าตั้งท้องจริงก็เลยปรึกษาพ่อแม่
ก็เนี่ยค่ะ เรียกสินสอดสี่หมื่นบาทก็มาร่วมงานแต่งงาน
แต่แต่งแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยบอกว่าต้องไปดูแลพ่อที่ป่วยเป็นพาคินสัน
สามวันตั้งใจจะไปหาภรรยาแต่ปรากฏว่าไปเจอภรรยาบอกเลิก
แล้วบอกว่าลูกก็แท้งไปแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าไปเห็นภาพในสตอรี่ของ Facebook นั่น
ว่าภรรยาไปฉลองวันเกิดกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ด้วยค่ะ ใบรับรองแพทย์ ไปซื้อลูกโป่งครับ ลูกโป่ง Happy
Birthday วันวันเกิดนะครับ มาเป่า ไว้ในห้องไว้รอ ภรรยาครับ แต่ภรรยาก็ไม่มาสักทีครับมารู้ภายหลังคือเขาไปเที่ยวคาเฟ่ครับ ไปกับ ผู้ชายครับ แต่ไม่ ไม่ทราบว่าเป็นใครครับ เพราะเห็นแค่ เห็นแค่ช่วงมือครับ
เสียใจครับ จิตตกครับ เพราะเขาก็ขอเลิก
นี่แหละค่ะจะไปเซอร์ไพรส์ภรรยาแต่ว่าก็ไปเจอสิ่งที่ตัวเองไม่คาดคิดนะคะ
ผิดหวังเสียใจแน่นอนค่ะ
พอได้ยินแบบนี้รถทัวร์ไปลงฝั่งภรรยาเลย
ทำไมทำแบบนี้นะคะมีสามีที่รักอุตส่าห์จะไปหา
แล้วแต่งงานกันสามวันเองแล้วลูกล่ะ
เนี่ยค่ะทัวร์ก็ไปลงซึ่งวันนี้ค่ะ
ก็ปรากฏว่าในมุมของนางสาวมิ้นท์เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเธอตั้งท้องจริงแต่คาดว่าก่อนแต่งงานเนี่ยแท้งไปแล้ว
เพราะเลือดออกแต่ไม่ได้ไปตรวจหรอกนะคะ
เพราะว่าก็เก็บไว้เป็นความลับเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวในนิวรู้
แล้วก็จะไม่ยอมแต่งงานด้วยนะคะ
แล้วเธอก็บอกว่าเธอไม่เคยบอกเลิกในนิวเลยนะ
นะคะในนิวเนี่ยเป็นฝ่ายที่หายไปไม่ติดต่อเธอเลย
ส่วนภาพที่ในนิวเห็นเนี่ยว่าเธอไปกินเลี้ยงฉลองวันเกิดกับผู้ชายเนี่ย
คนนั้นเป็นพี่ชายอีกคนนึงที่เคารพรู้จักการพาไปเลี้ยง

ในนิวเนี่ยออกอาการขนาดนั้นหึงห่วงมากเกินไป
เนี่ยค่ะก็เป็นก็เป็นสิ่งที่ทางทางนางสาวมิ้นเนี่ย
ก็ไปให้สัมภาษณ์วันนี้คือรายการทีวีเขาก็เชิญไปออกรายการ
แล้วก็สัมภาษณ์สองฝ่ายว่าเอาเรื่องราวมันเป็นมายังไงนะคะ
รายการเนี่ยก็คือพาสองฝ่ายมามามาเจอกันแล้วก็มาพูดคุยกัน
ทางผู้ดำเนินรายการเขาถามว่าจะคืนดีกันไหมเนี่ย

ที่ไม่ได้คุยกันก่อนหน้านี้ความจริงมันเป็นอย่างนี้จะ
จะคืนดีกันไหมนายนิวก็สายหน้าไม่ตอบ
แต่หลังรายการเนี่ยนะคะมันเป็นภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในนิวเนี่ยก็คือเป็นลมแล้วก็อยู่ในอ้อมกอดของภรรยา
ก็คือจริงเห็นไหมมือเขาก็มาโอบด้วย
คือเขาคืนดีกันแล้วคืนดีคืนดีโดยที่เราไม่รู้
พี่หนุ่มกัญชัยก็กรุณาให้ภาพนี้มานะคะก็คือเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีช่วงหนึ่งก็มาให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะ
ในลักษณะคือยังประคองกันอยู่นี่แหละไปดูช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
เขาเคยเอาปืนจ่อด้วยที่ว่าเขาไม่อยากให้เราไปเที่ยวกลางคืน
อะไรประมาณเนี้ยคือเราห่วงเออเขาก็แบบว่าถ้าเกิดว่าแกไป
ฉันจะฆ่าตัวตายแล้วแกก็ตายกันไปกับฉันด้วยอะไรประมาณเนี้ย
แต่ว่าคือเราก็เข้าใจด้วยความที่ว่าเออเขาก็รักเราเขาก็คงหึงหวงตามภาษาแต่ว่า
การที่ใช้ใช้ความรุนแรงหรือว่าใช้อาวุธหนูว่ามันไม่เหมาะสม
แล้วเวลาทำอะไรก็ต้องมีสตินิดนึงสติน่ะมันจะช่วยเราได้ในทุกเรื่องเลย

นะโอเคไหมโอเคไหมนิว ขอโทษครับขอโทษทุกคนนะ ผมก็ ก็ขอโทษครับ แล้วไม่ขอโทษหนูเหรอ ขอโทษ ขอหนูทัวร์ลงทั้งประเทศเลยนะพี่ ไม่เป็นไรจะได้มีคนติดติดตามหนูไลฟ์สด TikTok เยอะเร็ว เออ
ตอนเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยขออนุญาตเขายังผมเห็นเขากอดกันอยู่
ผมก็นึกว่าจู่โจมเข้าไป เขาคุยกันแล้วเขาคืนดีเมื่อไหร่
ไม่รู้นะคะรถคณะทัวร์ที่มาจอดรอฟังเขาเคลียร์กันเนี่ย
นี่หัวหน้าทัวร์ นี่ค่ะ เลิกกอดกันได้แล้วเนี่ย
อาหารหมาอะไรเลย โอ้โห ยังไงเนี่ยตกลงดีกันใช่ไหม ฮะ หอมแก้มแล้ว ดีแล้วค่ะเดี๋ยวไปด้วยกัน ค่ะ เพราะสื่อไง
ปั๊มลูกอยู่แล้วเห็นไหมล่ะ ตั้งแต่เที่ยงครึ่งเนี่ยปวดหัวมากเลยเนี่ย อะ
พวกเราคณะทัวร์ก็กลับบ้านนอนนะคะพักผ่อนเยอะๆพี่หนุ่มพักผ่อนเยอะๆนะคะ
จริงพี่หนุ่มน่าจะเข้าใจคนเขานอนคุยกัน ตกลงดีกันใช่ไหม
พี่หนุ่มบอกว่าตั้งแต่เที่ยงแล้วเนี่ยปวดหัวมากเลยพักผ่อนเยอะๆค่ะ
อันนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับชาวเราค่ะ ครับ